สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดีค่ะ
เย็นวันนี้เจอเจอกับเราสองคนค่ะคุณพลอยและดิฉันใบตองค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ข่าวแรกของเรานะคะไหนใครที่คิดว่าเขาเลิกรากันไปแล้ว
ขยับเข้ามาใกล้จอเลยนะสำหรับแพทย์นับประพาแล้วก็เบนเรสซิ่ง
ไม่อย่าต่อเลยเพราะว่าดิฉันไม่ได้ร้องเพลงแต่จะบอกว่าเขาหายไปจากกันจริง
หลายคนเนี่ยเข้าใจผิดคิดว่าซิงเกิลมัมพันแกร่งอย่างแพทย์นับประพา
เลิกราไปแบบลับกับเบนท์เรสซิ่งแล้ว
แต่ว่าล่าสุดค่ะเมื่อวันเกิดของเบ้นแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
แต่แพทย์ก็ขอรวบตึงวันอาทิตย์ที่สิบกุมภา
พาน้องเรสซิ่งมาทำบุญที่บ้านห้วยขวาง
แบบพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกเลย
ยืนยันด้วยว่าทั้งคู่ไม่ได้เลิกกันนะจ๊ะ
แต่เมื่อวันเมื่อวานนี้ก็คือวันที่สิบ
ก็ไปทำบุญด้วยกันมาที่บ้านของพี่เบ้น

คุณย่าก็จัดมีการแจกทาน
ก็คือเป็นข้าวหน้าบ้านเลยค่ะ

ยืนยันว่าแฮปปี้ดีแล้วก็ยังไม่ได้เลิกรากันนะคะแต่ว่าก่อนหน้านี้
แพทย์ออกมายืนยันว่าขอทำหน้าที่เดียวก็คือ
ทำหน้าที่เป็นคุณแม่ของน้องเรสซิ่ง
แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ทำหน้าที่เป็นภรรยานะ
คือจริงแล้วเขาอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ฉันสามีภรรยาแต่ว่าเขายังคงมีความรู้สึกดีให้กัน
เป็นทั้งพ่อเป็นทั้งแม่